ท่านผู้ชมครับยังจำเหตุการณ์ที่มีผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต
ขณะขับรถผ่านด่านตรวจชุมชนพื้นที่บ้านแม่ต่ำ
ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายคืนวันที่สองมกราคมที่ผ่านมากันได้ไหมฮะ

ผู้เสียชีวิตคือนายสอนชัยสถิตรักดำรง
ตอนขับรถผ่านด่านเนี่ยมันมืดมาก
แล้วแฟนสาวที่นั่งรถมาด้วยกันเนี่ยบอกว่าก็ไม่กล้าจอดกัน

แต่พอขับรถผ่านไปเนี่ยมีเสียงปืนดังแล้วก็ยิงเข้ามาทะลุกระจกหลัง
โดนนายสอนชัยคนขับจนเสียชีวิต
คดีก็ผ่านมาจนแจ้งข้อหาจับกลุ่ม
ดำเนินคดีกับทหารคนหนึ่งแล้วนะครับ
ที่ใช้ปืนยิงขณะตั้งด่านนะครับ
อย่างไรก็ตามครับวันนี้มีคลิปที่ถูกเปิดเผยออกมาเพิ่มเติม
เป็นคลิปที่เปิดเผยจากตำรวจที่ทำคดี

เขาบอกว่ามันไม่ใช่การขับผ่านไป

ไม่ใช่ตำรวจเจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่านเนี่ย

ค่ะคือคลิปนี้เนี่ยเหมือนกับแสดงให้เห็นว่า

เรื่องของการดื่มแอลกอฮอลเกินกำหนด

เดี๋ยวลองดูคลิปนี้นะครับ แกเป็นคนขับแล้วนั่งมาด้วยเนาะ นั่งมาด้วยแต่หนูบอกให้เขาจอดแต่เขากินเบียร์มาหกขวดเลย อ๋อไปกินเบียร์มา
คือความจริงมันตั้งแต่ต้นแล้วนะที่เขาเป็นคลิปที่ปล่อยมาเนี่ย
เมื่อกี้มันปลายแล้วนะที่ถามกันเรื่องว่าไปดื่มอะไรมาอะไรมาอะไรอะไรพวกนี้นะฮะ
คือนี่เป็นคลิปตอนที่หลังจากรถถูกยิงแล้วก็ไปหยุดนะฮะ
เพราะว่าไปชนนะฮะแล้วก็หยุดนิ่งอยู่เจ้าหน้าที่ก็มา
ตรวจค้นแล้วก็มาสอบถามแฟนสาวของผู้ที่ขับรถมาแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ

เสียงช่วงนี้ ในรถมีอยู่ห้อง แล้วนี่มัน ไผ่อยู่หันอยู่ด้านนะ แล้วไผ่อยู่หันห้อง อย่างครับ มีนี่แต่บอกนี่มีมวลอาหารครับ อยู่ทานอยู่คนอยู่หน้าด้าน การไปไหน ไม่ใช่นี่นี่มันจะได้มันจอดอะ แหกด่านมา โอ้แหกด่านมาแล้วมีป้าของพี่ จอด เนี่ยแหละครับที่ก็แหกด่านมา
มายังห้อง ไม่มีอะไรค่ะตรวจ หืม ยังไม่ตรวจอะน้องมา
เป็นไกด์อยู่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็จะกลับบ้านพรุ่งนี้ต้องทำงาน ทำไมไม่จอด แล้วทำไมไม่อยู่รถ
แฟนไม่รู้ค่ะไม่รู้แฟนนะ แกเป็นคนขับแล้วนั่งมาด้วยเนาะ นั่งมาด้วยแต่หนูบอกให้เขาจอดแต่เขากินเบียร์มาหกขวดเลยนะ อ๋อ
แฟนสาวของนายสอนชัยพูดกับเจ้าหน้าที่ขณะเข้าไปตรวจ
นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อวีรยุทธ์ยุทธเอามาโพสต์นะครับ พร้อมกับระบุข้อความว่าเรื่องจริงหนีไม่พ้น
ว่าตรวจสอบกันไปผู้ที่ใช้เฟซบุ๊ก

โชคชัยรองผู้บังคับการ
นะฮะก็บรรยายเอาไว้นะครับ
บอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้น

บอกว่าคลิปดังกล่าวไม่ได้ถือว่ามีผลต่อรูปคดีอะไรนะ
เพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระกัน

ต้องการให้สังคมได้รับรู้ข้อเท็จจริง

และการตั้งด่านที่ถูกต้องตามกฎหมาย

เพราะว่าในช่วงของรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
ได้มีการสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์แฟนสาว
ของผู้เสียชีวิตเขาก็บอกว่าที่ดื่มกันหกขวด

เผยแพร่คลิปนี้มันไม่ได้หมายความว่า
จะทำให้พลทหารที่ก่อเหตุยิง
เป็นสาเหตุทำให้เรื่องของตัวบทกฎหมายเปลี่ยนแปลงไป

เรื่องของฆ่าคนตายยิงคนตายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ว่าแบบวันนั้นผมทำตามหน้าที่นะ
เห็นไหมเขาเมาแล้วขับเขาฝ่าด่านไง